ล่าสุดวันนี้กรมการค้าภายในครับมีการลงพื้นที่ไปตรวจตลาดนะครับ
กับเรื่องของบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในวันศาสตร์จีนครับ
พบว่าทุกอย่างก็เป็นปกตินะครับแต่ว่าเน้นย้ำให้ผู้ค้านั้นต้องมีการติดป้ายราคา
ป้องกันการเอาเปรียบผู้บริโภคครับนายกรณิตโน้นจุ้ยนะครับ
รองอธิบดีกรมการค้าภายในลงพื้นที่ไปยังตลาดยิ่งเจริญครับ
ติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าบรรยากาศก็คึกคักดีนะครับ
คนไปจับจ่ายซื้อสอยใช้สอยกันเยอะมากขึ้นครับราคาสินค้าส่วนใหญ่ก็ใกล้เคียงกับปีก่อนๆ
เช่นไก่ต้มก็ตัวละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท เป็ดพะโล้ตัวละ สามร้อยแปดสิบ บาท
ราคาก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากปีก่อนนะครับ
ขนมเทียนขนมเข่งขนมสาลีราคาคงที่ครับ
แต่ว่าผลไม้อย่างแก้วมังกรกับสาลีเองก็ยังคงคงที่เหมือนกัน
ส่วนผักสดอย่างผักคณะผักบุ้งจีนผักกวางตุ้งผักกัดลดลงจากปีก่อนครับ
ส่วนชุดไหว้เจ้าผู้ค้าก็มีการจัดชุดทั้งเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ราคา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
เป็นทางเลือกให้กับประชาชนนะครับ
นี้ขอความร่วมมือให้สมาคมตลาดสดไทยแล้วก็ตลาดยิ่งเจริญเอง
ก็ไปจัดอาสาตรวจช่างนะฮะช่างตวงต่างเนี่ยนะฮะช่างที่ช่างสินค้าเนี่ยให้กำชับว่าต้องติดป้ายแสดงราคาอย่างชัดเจน
ให้เที่ยงตรงโดยเฉพาะเครื่องชั่งต่างแล้วก็ดูแลผู้บริโภคด้วย
กำชับผู้ค้านะครับทั้งตลาดสดแล้วก็ราคาทั่วไปต้องติดป้ายแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจน
ถ้าพบว่าไม่ติดป้ายราคาเนี่ยมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าเกิดว่าฉวยโอกาสในการขึ้นราคาก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หรือทั้งจำแล้วก็ปรับด้วยนะครับ
แล้วก็มีการประสานไปยังสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรวจสอบราคาสินค้าทั่วประเทศ
ถ้าเกิดว่าไปเจอความผิดปกติประชาชนเองก็สามารถแจ้งสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ